เขามีการแห่ขบวนบุญบ้างไฟ
บุญบ้างไฟก็จะมีเขาเรียกว่าผาแดงนางไห่

อยู่บนขบวนสวยงามหล่อเลยนะครับ
แล้วพ่อของนางไห่ที่ไปแสดงเนี่ยนะฮะ
คุณพ่อเขาไปยืนดูลูกในขบวนนะฮะ
แต่คุณพ่อคนนี้เขาถูกอริมาดักยิงเสียชีวิต
คนก็ตกอกตกใจเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ยืนยืนดูลูกอยู่ลูกขบวน
นางอันกำลังแห่แห่แห่ไป

บุญบ้างไฟมันต้องสนุกสนานเป็นงานบุญแห่
ขอฟ้าขอฝนคนมาลุมมาตุ้มมาโฮมกัน
เพื่อมาทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นทำให้มีคนเสียชีวิต

หรือว่านายแย้มอายุสามสิบแปดปีถูกยิงกลางขบวนแห่บุญบ้างไฟ
ภาพที่เห็นคือทุกคนช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่ทันครับเขาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ถนนกลางหมู่บ้าน

ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ผู้ตายถูกยิงเข้าที่บริเวณลำตัวหลายนัดเลยครับ

ปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สามปลอกครับ

เดินเข้ามารอดูลูกสาวซะหน่อยด้วยความภาคภูมิใจ
ลูกสาวที่เป็นนางอายอยู่ในขบวนนี้สักพักหนึ่งกำลังขบวนกำลังจะผ่าน
ชาวบ้านก็มากันอยู่มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดปั้งปั้งแบบนี้
นะฮะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เลยมีคนเสียชีวิต
ก็คือนายแย้มโดนยิงเสียชีวิตต่อมาตำรวจครับได้นำตัวผู้ก่อเหตุ
คือตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือนายเสกสิทธิ์
อายุสามสิบสองปีที่สำคัญคนหมู่บ้านเดียวกัน นะครับ ค่ะ
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุเล่าทั้งน้ำตายอมรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันมาจากเรื่องของยาเสพติด เพราะลูกน้องของผู้ตายถูกตำรวจจับ
นะฮะโดยเชื่อว่าโดยชาวลิศเชื่อว่าคือคนยิงเนี่ยนะฮะ
เป็นคนแจ้งตำรวจก็เลยไปจับลูกน้องเขาก็เลยมีการโกรธแค้นกัน
ส่งข้อความมาหาทางเฟซบุ๊กหาเรื่องกันไปหาเรื่องกันมา
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเธอกับลูกวัยสองขวบ
ก็ไปนั่งดูขบวนแห่บุญบ้างไฟขบวนเดียวกันกับนายแย้ม ค่ะ
เห็นนายแย้มมาเธอกับลูกก็เลยพาเพื่อนสักสี่ห้าคน
เข้ามาหาเรื่องกันแบบนี้อ่าขออภัยเมื่อผู้ตายมา
เห็นเธอกับลูกหมายถึงผู้ตายเนี่ยพาเพื่อนมาสี่ห้าคน
มาหาเรื่องเธอแล้วก็ใช้ท่อนไม้เนี่ยฟาดที่หน้าเธอด้วย
แล้วก็ชกอีกหนึ่งหมัดก่อนหลบหนีไปก็เลยโทรไปบอกแฟน
คือบอกสามีว่าเนี่ยแย้มพาพวกมารุมทำร้ายมาหาเรื่องกัน
สุดท้ายแฟนตามมาก็เลยเอาปืนยิงใส่นายแย้มจนตายครับ

ค่ะ ผมนี่คือความร้อนร้อนของยานี่แหละวันนั้นผู้ผู้นี้ไปหาบอกไปจับบอกของถ้าที่หนูกับเมียคนตาย
นั่นแชทหากันตลอดมีเรื่องอิหยังก็แชทหากันว่าเป็นหยังเป็นหยังมั่งใดเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็พยายามบอกคนที่ตายเด้อว่าให้ใจเย็นก่อน ส่วนความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวไปคุยกันกับพี่เขย
ผู้ตายก็ติดใจว่าเอ๊ะทำไมต้องมายิงกันแบบนี้
เพราะวันเกิดเหตุก็ไปดูลูกสาวในขบวนแห่นะฮะ
ทั้งที่เหตุการณ์มันไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ผู้ตายเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีไม่มีอะไรเลย
คือจะมาดูลูกเป็นนางไอปีแรกครับ
รอขบวนลูกมาพอดีเลยจะออกไปดูลูก
ก็เลยไปกับลูกผมนี่แหละ ก็ไปกินเฮฮาปาร์ตี้กันเนี่ย
ไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุจะมาทำร้าย ชนวนที่ว่าเอ่อ
เป็นเรื่องของยาเสพติดอันนี้ต้องขยายผล
ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรแล้วบอกว่าผู้ตายพาพวกไปรุมทำร้ายแฟนสาวของคนก่อเหตุ
อันนี้จริงเท็จอย่างไรก็ยังไม่ทราบเพราะหลักฐานมันก็ยังได้เชื่อมโยงไปไม่ถึง
คงให้ตำรวจเขาหาข้อมูลต่อไปแต่ผู้ก่อเหตุก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไปแล้ว